อีกหนึ่งเรื่องชอบทานทุเรียนกันไหมคะ
เรื่องนี้คือเรื่องที่ที่ฉันเห็นคลิปแล้วและไม่กดเพลย์ดูเพราะว่า
เพราะว่ากลัวว่าชีวิตการกินทุเรียนจะเปลี่ยนไป
นี่เราเราชวนกันหลายครั้งแล้วคุณรัชพรกับดิฉันเนี่ยคุยกันเรื่องชวนกันไปกินทุเรียนเนี่ยหลายรอบแล้ว

เพลค่ะคุณอรัชพรแต่ว่า ไม่ต้อง ดิฉันมองข้าง
ไม่ต้องตกใจไปมีเบื้องหลังที่มากกว่านั้น

เป็นคลิปที่แชร์กันมากบนสังคมออนไลน์นะตอนนี้นะคะ
โดยเฉพาะคนที่ชอบทานทุเรียนแบบแพ็คเนี่ยถึงกับหวาดผวา
เขาบอกว่าพ่อค้าขายทุเรียนอยู่ๆเอ๊ะกำลังจะห่อพลาสติก

แต่ว่าคนที่เขาลงแคปชั่นเนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่แค่การเป่า

คุณต้องรับความจริงคุณรัชพร

คุณคุณผู้ชม สังเกตดูดีๆ นี่มันคือ

สสารของเหลวอะไรออกมาจากปาก

ขึ้นไปทำอะไรบางอย่างกับทุเรียนนะคะ

ดูไปเรื่อยอันนี้แกะอยู่แอบด้วยเลยคุณลักษมณ์ดูแล้วในที่สุดนะ
คลิปนี้ค่ะถูกเผยแพร่ในสังคมออนไลน์วิจารณ์กันเยอะเลย
พ่อค้าขายทุเรียนรายนี้กำลังห่อพลาสติกทุเรียนขายอยู่หลังร้านค่ะ
จู่ๆหยิบทุเรียนที่ยังไม่ได้ห่อดู

คือด้วยจังหวะและลักษณะความเร็วมันเหมือนไม่เหมือนเป่าไง

นะ ดูกันเองคุณผู้ชม เฟื่อง

ทำไมคะคุณ นี่มันเป็นสิ่งที่นำเสนออยู่ในสังคมออนไลน์ โกรธ
ซึ่งก็ต้องนำเสนอตามข้อเท็จจริงนะคะ
เขาสงสัยกันชาวเน็ตก็เอ๊ะเป่าหรือถมน้ำลายกันนะ
ชาวเน็ตที่รับชมคลิปนี้ก็แสดงความคิดเห็นบาง
บางคนก็บอกว่าเป่าเป่าฝุ่นหรือเป่าอะไรบางอย่าง
ปลิวให้ปลิวออกไปจากทุเรียนหรือเปล่า
บางคนส่วนก็บอกนี่มันถมน้ำลายชัดๆนะคะ
แต่อีกมุมเนี่ยมองว่าถ้าจะนำฝุ่นออก
ทำไมไม่ใช้มือแทนการเป่า
เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดการแพร่เชื้อโรคต่างๆได้
คลิปนี้ก็นี่แหละทำให้คุณผู้ชม
ที่เมืองไทยหรือเปล่าน้องเฟืองที่ไหนเนี่ย
นี่แหละค่ะพี่มิวถามได้ตรงประเด็น
ไม่ใช่ที่เมืองไทยสบายใจหายห่วงได้ตรวจสอบเรียบร้อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
เพื่อนบ้านเราเองแต่ไม่ได้เกิดที่ไทย
ซึ่งหลังจากที่มีการถ่ายภาพร้องเรียนกันออกมานะคะ
สื่อท้องถิ่นของมาเลเซียเนี่ยก็รายงานว่า
แผงลอยแห่งนี้ได้ปิดตัวลงไปแล้ว

ใช่ปิดตัวแล้วก็เพื่อความปลอดภัยสบายไม่แน่ใจว่า
คือแผงลอยปิดตัวไม่เท่าไหร่คนขายคนนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว

วิธีการซื้อก็ต้องไปยืนดูให้แม่ค้าฉีกให้เห็นตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลย
คือจริงทุเรียนอร่อยเนี่ยถ้าสมมุติว่ามาเป็นแบบมาเป็นคันรถ

จะอร่อยกว่าใช่ไหมเรารู้สึกดี เพราะเราคือหลังจากเห็นคลิปนี้
เวลาเราที่แบบไปซื้อทุเรียนแล้วแม่ค้าแกะให้ดูต่อหน้าเราก็จะรู้สึกดีมากเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะก็แต่เอาเป็นว่า
ก็ยังไม่รู้ว่าถ้าสมมติถมไปจริงๆเขาถมทำไมเนาะ
แต่ไม่ใช่ที่ไทยสบายใจได้นะคะคุณผู้ชม
มา คุณ รัชพรหน้าตาละเหี่ยใจมากๆ ยังทำ หน้าแบบ

ไปปอกสดๆที่คันรถยังทานได้อยู่